เพราะว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมามีคนแห่ไปแชร์คลิปน้ำท่วม

คุณผู้ชมก็บอกว่าภาพระทึกมาก

นี่เป็นภาพจริงเสียงจริงนะครับไม่ใช่ภาพในภาพยนตร์หรือละคร
นะฮะเสียงคนในคลิปเห็นไหมสดเลยค่ะจากหน้าร้านน้ำท่วมท่าชนะ
น้ำเชี่ยวทีเดียวนะก็เป็นคลิปเหตุการณ์
ที่ถูกบันทึกเอาไว้ในเฟซบุ๊คแฟนเพจ
ทองเอกชัยสามนะฮะเมื่อช่วงบ่ายของวันพระ
บดีที่ผ่านมาครับขณะที่เกิดน้ำป่า
เนี่ยลาเข้าไปท่วมพื้นที่อำเภอท่าชนะจังหวัดสุมราชธานีโดยผู้คนในร้าน
เนี่ยก็พยายามไปช่วยกันดันประตูเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็นกระจก
หน้าประตูด้วยป้องกันไม่ให้กระจกเนี่ยแตกแล้วมวลน้ำก็จะทะลักเข้าไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ขณะที่หญิงสาวเจ้าของคลิปก็ระบุว่าเกิดมา
ท้องพ่อท้องแม่เพิ่งจะเคยเห็นน้ำป่าหลากมากขนาดนี้

นะฮะต่อมาทางร้านทองเอกชัยสามก็ได้เผยแพร่คลิป
ดีโอสภาพหลังน้ำลดเมื่อช่วงเช้าของวันศุกร์

ส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในร้านก็เสียหายกันไปจำนวนหนึ่ง
โดยคาดว่าเบื้องต้นเสียหายราวหลักแสนบาทครับ
จากนี้บริเวณถนนด้านหน้า
ก็ยังมีซากหินไปกองกันอยู่เต็มพื้นที่ทีเดียว
อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอท่าชนะ
ก็คลี่คลายแล้วก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูความเสียหายนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ
ระวังเรื่องของข้าวของที่สำคัญพอน้ำมา
สัตว์มีพิษก็จะมาตามไปด้วยนะครับ